ท่านผู้ชมครับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ยิงผู้ชายสองคนจนเสียชีวิตแล้วเอาศพไปทิ้งที่ข้าง
บ่อขยะในเขตเทศบาลนครหัดใหญ่ที่สงขลาเนี่ย
มีร่องรอยลักษณะเหมือนกับเอากองไม้มาวางทับเอาไว้ด้วย
แล้วก็เผาศพด้วยแต่ว่ามันเผาได้ไม่หมด
เพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาในพื้นที่หาดใหญ่เนี่ยฝนตกทุกวัน
ค่ะคาดว่าคนร้ายเผาเสร็จแล้วรีบหนีไปเลยปล่อยให้ไหม้อะแต่ฝนตก
คือชาวบ้านก็มาเจอศพก็กลิ่นเหม็นแล้วก็มีสุนกสุนัขมาแทะศพเนี่ย
รู้แล้วว่าสองคนที่เสียชีวิตเนี่ยคือใครแล้วก็ตามไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
คนหนึ่งนะชื่อว่าในแววนะครับวันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
แต่ในแววตอนแรกที่ถูกจับบอกว่ามีพวกร่วมด้วยอีกสองคนที่ก่อเหตุ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้บอกผมทำคนเดียวนี่ฮะตำรวจคุมตัวไป
นายวิรัติแก้วทองพันธ์ชื่อเล่นชื่อแววอายุสามสิบหกปี
ธรรมรักษาอายุยี่สิบปีหรือว่าในบอยกับนายอนุชาสุภานิษฐ์
อายุยี่สิบเจ็ดปีชื่อเล่นชื่อในปุ่น
แล้วเอาศพไปทิ้งข้างบ่อขยะเทศบาลนครหาดใหญ่ ทำแผนไม่นานนะฮะ
ไม่มีชาวบ้านมาสังเกตการณ์อะไรนะครับแถวนั้นห่างไกลบ้านคนแล้วในแววคนนี้
ในอดีตเคยก่อเหตุอุ้มสายตำรวจหัดใหญ่ไปยัดท่อจนเขาตายไปแล้ว
ตอนไปเจอเนี่ยเจอแต่โครงกระดูก นี่มาก่อเหตุฆ่าอีกสองศพ
แววบอกว่าตอนเกิดเหตุใช้ปืนยิงในบอยกับในปุ่นที่บ้านจากนั้นเอาศพขึ้นรถกระบะ
บรรทุกศพเข้าไปที่จุดเกิดเหตุ ระหว่างทางก็แวะตัดไม้ไผ่ริมคลอง
เพื่อมาทำเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็ใช้ยางในรถจักรยานยนต์กับเบาะลมเนี่ย
จุดไฟพอไฟลุกปุ๊บ ขับรถออกไปเลย ไม่ได้สนใจว่าไฟเนี่ย
จะไหม้ทั้งสองศพหมดหรือเปล่า หลังจากนั้นก็ไปตัดย่าให้วัวต่อ
ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะแต่นี่ฮะฝนตก ไฟก็เลยไหม้ไม่หมด
ในแววบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยลงมือคนเดียวนะฮะทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เมื่อวานที่จับได้เนี่ย
บอกว่ามีเพื่อนร่วมร่วมกันก่อเหตุอีกสองคนคือในเบากับในเอ็กซ์
ซึ่งตำรวจได้คุมตัวสองคนนี้ไปสอบสวนแล้วนะครับและทั้งคู่ยังให้การปฏิเสธอยู่
สำหรับสาเหตุของคดีแม้ว่า ทั้งผู้ตายกับผู้ต้องหาจะอยู่ในกลุ่มค้ายาเสพติดกลุ่มเดียวกัน
แต่จากคำให้การของนายแววผู้ต้องหาบอกว่าสาเหตุที่ลงมือไป
เนื่องจากเรื่องชู้สาวเพราะแค้นทั้งสองคนที่ไปรุมข่มขืนภรรยาอายุยี่สิบเก้าปี
ซึ่งขณะนี้ ภรรยาของในแววเองเนี่ย ต้องสติฟั่นเฟือนพูดจาไม่รู้เรื่อง
นี่เป็นภาพตอนคุมตัวไปเมื่อวานบอกว่ามีเพื่อนคือบ่าวกับเอ็กซ์ร่วมด้วยอีกสองคน
แต่วันนี้บอกว่าทำคนเดียวแล้วสาเหตุอ้างว่าผู้ตายทั้งสองคน
รุมข่มขืนภรรยาเขาจนภรรยาเขาสติฟั่นเฟือนพูดจาไม่รู้เรื่อง
อันนี้เป็นคำให้การของผู้ต้องหานะฮะ ทีนี้ในแววก็ยังบอกกับตำรวจว่า
หากเขาไม่โดนอีกฝ่ายทำก่อนเนี่ยไม่มีทางจะไปทำร้ายอย่างเด็ดขาด
ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการตรวจร่างกายภรรยาของนายแววนะครับ
เพื่อจะดูว่าสาเหตุที่สติฟั่นเฟือนนั้นจะเกิดขึ้นก่อนหรือหลัง
แล้วก็มีเรื่องของการถูกข่มขืนหรือเปล่าแต่ตอนนี้ยังไม่ตัดทิ้งประเด็นเรื่องขัดผลประโยชน์เรื่องยาเสพติด
ไม่ทันดูว่าลุกติดไม่ติดก็ช่าง ไม่จุดครับคนมาเห็น เขากลัวกลัวคนมาเห็นเนี่ย อ๋อ
ที่นี่ที่เราเลือกที่นี่เพราะอะไร เพราะด้านในเป็นซุ้มเคยมานั่งกันครับ
ด้านไหน ไหนมีซุ้มเหรอ ด้านในครับ มีซุ้มที่มาขายยาพวกวัยรุ่นมาขายยาครับ
ถ้าเขาไม่ทำผมผมก่อนผมก็ไม่ทำอะไรเขา เขาก็กลุ่มโฟเฟนครับ เขาทำอะไรเราคะ
พอปูนตาบอยก็คงมามาด้วยมาเป็นเพื่อนกัน นะครับแต่เขาก็เข้าใจว่าทั้งสองคนเนี่ย
มีพฤติการในการที่ ข่มขืนภรรยาเขาทั้งคู่ผู้ต้องหาค่อนข้างจะสับสนในเรื่องการนำผู้อื่นมาเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในคดีนี้
เราได้คุยกับป้าของนายแววนะครับป้าบอกว่าไม่รู้ว่านายแววหลานชายเนี่ยทำงานอะไรเพราะไม่ค่อยสูงสิงกัน
แต่รู้แค่ว่าน้องสาวของนายแววร้อยพวงมาลัยขายวันเกิดเหตุก็ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะหรือว่าเสียงเออะโวยวายมาจากบ้านของนายแวว
มารู้เรื่องอีกทีเมื่อวานนี้ตอนตำรวจไปจับกลุ่มก็ตกใจที่หลานชายไปก่อเหตุฆ่าคนตายอีกแล้ว
สงสารก็แต่ลูกชายของในแววที่ตอนนี้ยังเรียนหนังสืออยู่ ไม่คิดว่าหลานจะทำแบบนี้อีก
เพราะว่าตอนที่พ้นโทษมาจากคดีฆ่ายัดท่อเนี่ยหลานก็ไปบวชแก้บนมาสิบห้าวัน
แล้วบอกจะไม่ทำร้ายใครอีกยอมรับว่าตั้งแต่ตอนนั้นมาก็กลัวอยู่
ว่าหลานชายเนี่ยจะก่อเหตุอีกนะนี่เมื่อวานที่จับได้ก็ยังยิ้มให้กล้องนี้อยู่
บอกว่าโอ้โหรอยยิ้มนี่แบบเนี่ยค่ะป้าบอกว่าพ้นโทษมาแล้วนะจากคดีฆ่ายัดท่อเนี่ย
ไปสิบห้าวันบอกจะไม่ก่อเหตุอีกสุดท้ายแล้วก็อย่างที่ป้าบอกครับว่า
หลานชายก็ก่อเหตุอีกจนได้นะแล้วก็ไม่เคยเข้าไปยุ่งอะไรกับหลานชายด้วย
ไม่กล้าเข้าไปยุ่งเพราะไม่รู้ว่าในใจของเขาเนี่ยคิดอะไรอยู่
ร้อนก็จริงร้านก็จริงนะแต่กะเราไม่ทุกสิ่งอะนะ แต่มันทำบันเนียมตัวเลย นะร้านก็เปลือ
ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราบอกสอนเขาจะฟังแล้วไหมเอาจริงๆ ไม่ฟัง
หรือว่างไม่กว้างเนาะ อย่าเล่นดีว่านี่นะอย่าชนมันดีว่ามาชนกัน
ลูกชายในแววนี่เขาอายุสิบหกปีนะครับ วันนี้ทีมข่าวเราก็เจอนะ ค่ะ

พื้นที่ไปเนี่ย เล่าเรื่องพ่อให้กับผู้สื่อข่าวเราฟังก็
ร้องไห้นะครับเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
แล้วมาเห็นข่าวเนี่ยก็คือเห็นหน้า พี่สองคนที่เป็นข่าว
ว่าเออถูกพบเป็นศพเสียชีวิตยังไปถามพ่ออยู่เลยว่าเอาพ่อพี่
สองคนนี้ที่เขามาหาพ่อเขาตายแล้วตอนนั้นพ่อก็ทำเป็น

ตอนแรกตอนนี้ก็ยังไม่ได้รู้ว่าพ่อเป็นคนทำมันพ่อเหมือนว่าทำไม่
รู้เรื่อง ก็แปลกใจอยู่แล้วก็พ่อก็ทำเหมือนว่าไม่รู้เรื่อง
ด้วยว่าว่ารถนั้นมาแต่ไหนพ่อยังถามผมอยู่เลยผมก็บอกว่าไม่รู้

ตายเหรออะไรแบบนั้นผมเหมือนว่าเพิ่งรู้อะ
รถที่ลูกชายผู้ต้องหาบอกก็คือจักรยานยนต์ของในบอยนะฮะ
ที่เขาขี่พาในปุ่นมาบ้านของนายแววอะ อ่า ค่ะ
แล้วพอถูกฆ่าในแววเอาขึ้นรถกระบะไปก็เลยทิ้งจักรยานยนต์ไว้ที่บ้าน
นี่นะฮะบรรยากาศงานศพของนายบอยนะครับ
วันนี้ญาติได้เตรียมพื้นที่เพื่อทำพิธีรดน้ำศพนะครับ
เพราะคิดว่าวันนี้น่าจะได้รับศพออกมาจากนิติเวศ
แต่ตำรวจแจ้งว่าให้เลื่อนรับศพออกไปก่อนนะครับต้องตรวจชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
พ่อของนายบอยบอกว่าหลังรู้ข่าวว่านายแววเป็นคนฆ่าลูกชายก็ตกใจรับไม่ได้
เพราะในแววความจริงเป็นเครือยาศกันไม่น่าจะมาก่อเหตุแบบนี้
แล้วที่อ้างว่าลูกชายไปข่มขืนภรรยาของเขา พ่อยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
เชื่อว่าในแววคงเสพยาเสพติดจนเพี้ยน ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะพฤติการของในแววเนี่ยโหดเยี่ยมมากตั้งแต่ฆ่ามัดห่อศพตัดไม้ไผ่เอาไปเผา
ทำทุกอย่างอย่างใจเย็นอยากจะถามว่าทำได้ยังไง
ไอ้นี่มันค่อนข้างกับโรคจิตไอ้เววันนะ ค่อนข้างกับโรคจิต
เผาแล้วครับ อ่าแต่นี่มันป่าเผาคือใจมันเย็นมากเลย
ต้องจะดูผมดูข้าวนะพอ ข้าที่บ้าน เอาศพขึ้นรถ
ป้าไป เข้าป่าไปตัดไม้เอาไปเผาอืมก็เลยเย็นใจเย็นไหมคุณ
ถึงอีไปก้มคืน เมียมัน เมียมันไม่เห็นตั้งนานนะทีนี้
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาทำลายศพหรือส่วนของศพ
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายแล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืน
และเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็เรื่องลักทรัพย์ด้วยนะฮะก็คือรถจักรยานยนต์ของในบอยนะ
อ่าที่เขาขี่ไปที่บ้านแล้วก็จอดเอาไว้ที่บ้านของเขาอยู่เนี่ยนะฮะ อืม